มาดูข่าวดีข่าวแปลกข่าวสดใสกันบ้าง
ค่ะข่าวนี้เป็นเรื่องของ
ดูแล้วจะรู้สึกว่าโอ้ยโล่งใจช่วยได้สักทีนะคะ

ค่ะเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยวัวแม่ลูกอ่อนนะคะ
ตกบ่อโครนที่จังหวัดราชบุรี
งานนี้ก็ยกธรรมดาไม่ได้
ต้องเอารถเครนมาช่วยยกนะคะ

ตกลงไปในบ่อที่มีโครนลึกเกือบมิดตัวเลย

ขึ้นมาเองไม่ได้เพราะว่าเป็นคลอง

ใช่ค่ะก็ไม่สามารถช่วยขึ้นมาได้เองนะคะ

ตำรวจก็เลยยกขึ้นเองไม่ได้แบบนี้
ตำรวจก็เลยบอกว่าประสานขอรถยกไหม
จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางป่า
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรราชบุรี
ก็บอกว่าโอเคจัดการเลยเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ว่าอย่างไรพอมีรถเครนมาก็ยังยากลำบากอยู่ดี
เจ้าแดงนี่ก็หมดเรี่ยวหมดแรง
รวมทั้งมีเสียงลูกวัวร้องเรียกหาแม่ตลอดเวลาด้วย
สะเทือนใจยิ่งนักนะคะ ใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมง สามารถนำแม่วัวขึ้นมาจากบ่อได้ท่ามกลางความ
ชาวบ้านที่มามุงดูนะคะรวมทั้งเจ้าของวัวด้วย
ก็คือคุณลำไยเอมสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ
ที่ลุ้นกันติดขอบคลองเลยทีเดียวนะคะ

พบว่าเจ้าแดงอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
คุณลำไยก็เลยคอยล้างหน้าล้างตา

พอลุกขึ้นได้รีบวิ่งไปหา ลูกวัวทันที นะคะสำหรับเจ้าแดง เสร็จแล้วต้องเบ งเบี่ยง